พอจะได้ยินข่าวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งแถวปฐุมธานีไหมฮะ
เขาบอกว่าเป็นโรงเรียนชื่อดังโรงเรียนหนึ่งในปฐุมธานีนะครับ
คือมีเด็กนักเรียนของโรงเรียนเนี่ยได้โพสต์ข้อความนะครับ
บอกว่าเพื่อนเนี่ยอยู่ชั้นมหกนะเพื่อนผู้ชาย
ถูกเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงใช้เศษแก้วเศษขวดเนี่ย
เอามาปาดคอนะถึงขั้นเจ็บนะบาดเจ็บหนักเลยล่ะนะครับ
ปัญหาก็คือว่าน้องบอกว่าโรงเรียนเนี่ยไม่อยากให้เป็นข่าว

แต่น้องบอกว่ายอมพลีชีพอะไม่อย่างนั้นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
จะอยู่กันยังไง จะอยู่กันอย่างสงบสุขยังไง อืม
เด็กบางคนถึงขั้นบอกว่าถ้าเพื่อนคนที่ก่อเหตุนี่ยังมาโรงเรียนนะ
ไม่มา ก็ไม่รู้อีกว่าเขาจะไปก่อเหตุอีกไหมอะ
แต่อีกมุมนึงเนี่ยอีกมิติหนึ่งเนี่ยทางโรงเรียนเขาบอกว่า
เรื่องชื่อเสียงอะไรเนี่ยไม่ได้ห่วงหรอก
แต่เอาเข้าจริงแล้วเด็กที่ก่อเหตุเนี่ย เขาก็มีปัญหา
เราตามไปเจอครอบครัวของน้องที่ก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าเด็กเนี่ยมีปัญหาทางจิตประสาทจริง แล้วถ้ามันมองลึกลงไปอีกเนี่ย อืม
มันเป็นเรื่องของพ่อแม่ครอบครัว ก็คือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแหละ
การรักษาการไม่ได้กินยา ดูอันนี้ก่อน
นี่คือน้องนักเรียนชายชั้นมหกของโรงเรียนแห่งนี้ที่ถูกเพื่อนทำร้ายนะฮะ ค่ะ
ปาดเข้าไปที่คอด้านหลังเนี่ยนะครับแผลเนี่ยยาวห้านิ้วเย็บแปดเข็ม
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับเหตุการณ์นี้เป็นข่าวดังขึ้นมา
เริ่มมาจากผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งทวิตข้อความบอกว่า
นี่อาจเป็นทวิตที่ฆ่าตัวตายสำหรับเราแต่ไม่ออกมาพิมพ์ไม่ได้จริง
เราอยู่ในเหตุการณ์และรู้มาพอสมควรเรารู้ว่าถ้าโรงเรียนรู้ว่าเราเป็นใคร
เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับ นักเรียนชายที่ภาพที่ท่านเห็นถูกเศษแก้วปาดคอจากด้านหลังเนี่ย
ภาพนี้ก็แชร์กันเยอะนะ อยู่ชั้นม หก คนก่อเหตุก็อยู่ม หกนะครับ
คือเพื่อนบอกว่าเด็กนักเรียนชายชั้นมหกคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ชอบทักไปจีบผู้หญิงในโรงเรียนทักทางสังคมออนไลน์นะ
ทางแชททางเฟสทางอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าจีบผู้หญิงคนไหนไม่ติดก็จะไปด่าเขา
สุดท้าย คนก่อเหตุไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งแต่เขาไม่ชอบ
วันเกิดเหตุก็คือกำเศษแก้วมาจะไปทำร้ายเด็กนักเรียนผู้หญิง
ที่ไม่ชอบไม่ตอบรักเขา ใช่แต่คนเจ็บเนี่ยเพื่อนผู้ชายเนี่ยเขานั่งอยู่ใกล้ใกล้
เขาเห็นเขาก็เลยเหมือนกับจะลุกขึ้นมาบัง ก็เลยถูกทำร้ายแทนนะฮะ
ถูกปาดเข้าไปที่คอฮะ เราตรวจสอบไปแล้วนะครับเรื่องนี้ทางโรงเรียนบอกว่า
จริงฮะ ทางโรงเรียนยืนยันว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
แต่นักเรียนไม่ถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ที่ไม่อยากให้เป็นข่าวเนี่ยไม่ได้ปิดข่าวแต่ไม่อยากให้กระทบถึงตัวนักเรียน
นักเรียนทุกคนนั่นแหละไม่ใช่นักเรียนคนก่อเหตุอย่างเดียว
ก็เลยพยายามใช้วิธีพูดคุยกันคุยกับผู้ปกครองของทุกฝ่าย
เพื่อแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้นส่วนนักเรียนคนก่อเหตุเป็นเด็กที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ
และยังไม่มีการพักการเรียน เนี่ยไอ้คำว่ายังไม่มีการพักการเรียนเนี่ย
ทำให้เพื่อนเขาบอกว่า นี่ไงคะ
คือถ้าเพื่อนยังมาก็ไม่ไปก็แล้วกัน
เด็กในโรงเรียนไม่มีใครอยากไปโรงเรียนกันเลยเพราะว่ากลัว
แก้ปัญหาด้วยตัวเองแบบนี้ละกันเนี่ยนะฮะเพื่อนเขาก็บอกอย่างนี้กันเลยนะครับ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้หน่อยค่ะไปคุยกับน้องนักเรียนชายที่ถูกทำร้าย
น้องบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมานะ
แล้วเขาไม่เล่นด้วยไม่สนใจก็จะไปด่าไปขู่ทำร้ายร่างกาย
ซึ่งคนล่าสุดที่มีกรณีก็คือเพื่อนของเขาเพื่อนของเขานั่นเอง
คนนั้นคนนี้มั่วไปหมดล่ะ
ก็ยอมรับว่ามันก็มีการโต้เถียงกันสักพักหนึ่งนะครับ
จนผู้ก่อเหตุส่งข้อความเสียงมาด่า

ข้อความภาพเนี่ยข้อความตัวอักษรเนี่ย
ส่งข้อความเสียงมาด่าแล้วขู่ทำร้ายร่างกาย
นี่ฮะน้องบอกว่าโดนขู่มาก่อนแล้ว

ทำไมกูต้องกลัว จะให้กลัวทั้งที่บ้านทั้งมึงไงกูกลัวคุกมากกว่าไงเพราะกูเกินสิบเก้ามาแล้ว กูเกินสิบแปดมาแล้ว ไม่มีอะไรน่าขำกว่านี้แล้วมึงจะให้กูเป็นโรคจิตได้ กูก็เป็นให้ได้นะ น่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวคือเกรดกูตก
เกรดกูทำอะไรไม่ได้กูเข้ามหาลัยไม่ได้

เพราะอะไรอะกูทำอย่างนี้เพราะกูเคยโดน
แต่กูต้องแคร์ไหม ไม่แคร์แล้ว
เนี่ยฮะคือน้องเขา ให้หลักฐานเราดูว่า

เสียงคนก่อเหตุที่ส่งแชททางเสียงมาหาเขาเนี่ยนะฮะ
หลังจากปะทะคารมข้อความแล้วก็เสียงกันในแชทเสร็จแล้ว
น้องเขาบอกว่าต่างคนก็ต่างขอโทษกันแล้วนะ

แต่พอมาถึงยี่สิบธันวาเรื่องมันไม่จบฮะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุพยายามเข้ามาหาเรื่องเพื่อนของน้องเขาที่เป็นผู้หญิง
คนที่ว่าจีบแล้วเขาไม่สนใจทางแชทอะ ค่ะ
ช่วงพักเที่ยงตอนนั้นน้องคนเจ็บนั่งอยู่กับเพื่อนนักเรียนหญิงคนนั้นในโรงอาหาร
คนก่อเหตุนะพอเห็น ก็เดินมาเลยเดินมาหานักเรียนหญิงอะนะ
ซึ่งตอนนั้น น้องคนเจ็บเขาไม่เห็นว่าคนก่อเหตุเนี่ย
กำเศษแก้วเศษขวดในมือมาด้วยถืออาวุธมาด้วยอะ
พอผู้ก่อเหตุเดินมาถึงใกล้โต๊ะน้องเขาเลยลุกขึ้น
เพราะรู้ว่ามาหาเรื่องรู้ว่ามาแน่นอนก็เลยลุกขึ้น
คนก่อเหตุก็เลยเอาเศษแก้วลักษณะเหมือนขวดปากฉลามอะไรอย่างนั้น
ค่ะมาแทงเข้าที่คอนะฮะอ่าก็พยายามปัดมือคนก่อเหตุออก
มันก็ชุนละมุนนะครับจนเนี่ยบาดเข้าไปที่คอด้านหลัง
ค่ะ แต่พอเกิดเหตุแล้วหันไปมองเนี่ยนะ
เพื่อนคนก่อเหตุยังทำหน้าลักษณะเยาะเย้ย
คือไม่ได้สลดหรือว่าตกใจหรือว่าแบบสำนึกอะไรเลย
ทำหน้าแบบเยาะเย้ยจนเพื่อนคนอื่นเห็น
ต้องรีบมาดึงตัวแล้วก็แยกกันแล้วครูก็มา
หลังจากผู้ก่อเหตุลงมือทำร้ายน้องคนเจ็บแล้ว
ยังไปโพสต์ในเฟซบุ๊กอีกนะ
โพสต์เฟซบุ๊คต่อเหรอคะ โพสต์ว่าสนุกดีนะวันนี้
โพสต์ว่าสนุกดีนะวันนี้นี่ครับ
เดี๋ยวฟังเสียงน้องคนเจ็บอีกทีนะฮะ
เขาเหมือนแบบยังไงทักแบบทักไปหาผู้หญิงเยอะเยอะแยะ
ที่แบบถ้าคนไหนไม่เล่นด้วยก็จะแบบประมาณว่าด่า ด่าเสียหายด่าแรง
แล้วก็ที่ผมทักไปหาเขาก็คือมีผู้หญิงในห้องผม
ก็คือมินเป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่มาตามกวนตามอะไรประมาณนี้
แต่เขายังไม่ได้ทักมามาแต่ว่าผมแบบทักไปหาเขาดักไว้ก่อน
เพราะว่ากลัวแบบว่าที่จะมาด่าที่จะมาทำอะไรประมาณนี้

ครับก็ทักว่าเออทำไมถึงมายุ่งถึงมาอะไรประมาณนี้
มายุ่งแบบโรคจิตหรือเปล่าทำไมต้องแบบอะไรมาเนี่ย
ผมนั่งได้ประมาณห้านาทีเขาก็เดินมา
เดินมาแบบเดินแบบแลบลิ้นอะไรมาแต่ตอนนั้นผมยังไม่เห็นอาวุธเขา
เพราะเหมือนเด็กอยู่ข้างตัวอย่างนี้
เดินแลบลิ้นมาในใจผมคิดว่าถ้าตอนนั้นเขาเดินผ่าน
ถ้าเขาเดินผ่านผมก็จะไม่อะไรกับเขา
เพราะว่าแค่เรื่องด่ากันอย่างนี้มันขอโทษกันได้
มันไม่ถึงขนาดแบบต้องชกต่อยกันต้องอะไรกัน
ผมคิดว่าถ้าเขาเดินมาแล้วทีนี้เขาไม่ได้เดินแล้วเขาผ่าน
เขาหยุดเขาหยุดเขาหยุดอยู่ที่ผมก็เลยลุกแล้ว
เพราะว่ามันต้องมีอะไรแน่แหละเพราะก็เลยกะจะลุกขึ้นแล้วไปถามว่า
เนี่ยมึงขอโทษพิมพ์ใจกับไอ้ซายได้ไหม

เพราะว่าแค่ด่ากันแค่อะไรกันเข้าใจผิดกัน

เขาหันมาผมปุ๊บเขาก็แทงผมเลย

แบบหันมาปุ๊บเลี้ยวเข้ามาปุ๊บแทงเลย
ผมก็เลยจับมือล็อกกันไปล็อกกันมา
แล้วก็เอาอาวุธเขาออกจากมือ
แล้วเพื่อนก็มาห้ามอะไรมาเยอะแยะเต็มเดิน

คือสถานการณ์ตอนนั้นมันไม่เหมือนว่าเขาจะตั้งใจมาทำผม
เพราะว่าเหมือนจะตั้งใจมาทำผู้หญิงมากกว่า

ไม่เข้าจุดสำคัญไม่โดนเส้นเลือดใหญ่นะ
แต่ก็เจ็บนะฮะยาวห้านิ้วเย็บแปดเข็ม
เรื่องนี้นั่นแสดงว่าเกิดขึ้นจริง
แล้วถ้าฟังพฤติกรรมของเด็กที่ก่อเหตุแล้วเนี่ย

น่ากลัวจนผมเห็นข่าวนี้นะคุณรัชพร
แล้วก็เนี่ยผมก็ฟังจากที่น้องเขาเล่าให้ฟัง
ตามที่คุณจุรายุทธ์ไปสัมภาษณ์มาเนี่ยนะ

หลายคนก็สงสัยหลายคนก็ถามเหมือนกันนะ
เหมือนคุณภาคภูมินี่แหละว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนั้นได้ขนาดนั้นเลยหรือ

ใช่เราไปคุยกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
ซึ่งตำรวจสภเมืองปฐุมธานีเนี่ยเรียกน้องคนก่อเหตุมาสอบปากคำครับ

ถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ยน้อง
มันเกิดขึ้นตามที่ที่มันถูกเล่าออกมาเนี่ยจริงไหม

น้องบอกว่าจริงเขาทำจริง
แต่ที่เขาทำลงไปเนี่ยเพราะเขาถูกท้าทายจากกลุ่มของน้องที่ได้รับบาดเจ็บมาก่อน
วกกับว่าตัวเขาเองเป็นคนอารมณ์ร้อนด้วยก็เลยบันดาลโทษะ
ใช้เศษแก้วที่ไปหยิบมาจากอาคารของโรงเรียนที่กำลังเกาะสร้างเนี่ย
แล้วเรื่องที่ว่าชอบทักไปจีบผู้หญิงในโรงเรียน
และถ้าใครไม่สนใจก็จะไปด่าเขาไปข่มขู่เขาอันนี้จริงไหม

ก็เขาก็เป็นผู้ชายอะแล้วในเฟซเขาก็มีผู้หญิงเป็นเพื่อนอยู่เยอะแยะ
พอเจอคนที่ถูกใจเขาก็ทักไปจีบบ้างก็เรื่องปกติ
แต่เวลาจีบใครก็จะชอบตื้อจนทำให้ผู้หญิงด่าเขาก็เลยด่าคืนบ้าง
อีกกรณีคือมีผู้หญิงบางคนยอมคุยด้วยให้ความหวังแต่ไม่จริงจังกับเขา
เขาก็โมโหก็เลยด่ากลับไป
เราก็ ป้องกันตัวเผื่อถูก ก็เผื่อเผื่อถูกรุมเลยล้วนเพราะผมกลัวถึงผม ที่เขายืนนึกว่าเขาจะมา อะไรนะ อ๋อด้วย ที่เราเดินเข้าไปหาเขา อ๋อเราตั้งใจจะ อ่า อันนี้ก็ผิดผิดเองที่ตรง อ่า เราก็ไปเดินผ่านเขานั่นแหละ
แต่กลุ่มเขาแต่เราไม่พูดเราไม่อะไร
แต่เขาก็ฮึดขึ้นมาตามปกติแล้วก็ถามคำถามว่าจะเอายังไง
ก็เหมือนการท้ากันไปเรื่อยนะแต่ โดยส่วนตัวเป็นพวกนิสัยไม่ชอบให้มาจี้จุดซ้ำ
อืมฟังแล้วน่ากลัวนะ

เขายอมรับทุกอย่างว่าที่เล่ามาก็ทำจริงแต่เขาก็มีเหตุผลของเขา
ทีนี้เราก็เลยลองไปคุยกับญาติของเขา จริงตั้งใจจะไปคุยกับพ่อแม่แหละ
แต่ก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อเขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่
พ่อแม่เนี่ยแยกทางกันตั้งแต่เขายังไม่เกิดด้วยซ้ำ
คือเหมือนกับพ่อแยกทางกับแม่ตั้งแต่แม่ยังท้องเขาอยู่แม่เนี่ยทำงานต่างประเทศ
รวมถึงตัวของผู้ก่อเหตุคนนี้ เขาบอกว่ามีอาการทางประสาทแล้วก็อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนค่ะ
เวลาถูกล้อหรือขาดใจอะไรเนี่ยนะจะโมโหเลือดขึ้นหน้าทันทีเลย
ครอบครัวพาไปรักษาแล้วก็ให้กินยามาตั้งแต่เด็กแล้วคือเป็นแบบนี้อารมณ์ร้อนแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว
ต้องกินยาตั้งแต่เด็ก ใช่พาไปหาหมอกินยาแต่เด็ก
ตอนนี้อายุสิบหก ถูกต้องแต่ว่า หนึ่งปีหลังเนี่ยค่ะเขาหยุดรักษาแล้วก็หยุดกินยา
เพราะครอบครัวเห็นว่า ก็ดูควบคุมตัวเองได้แล้วดูควบคุมอารมณ์ได้แล้ว ก็เลยให้หยุดการรักษาแล้วก็หยุดกินยา
อันนี้เราไม่แน่ใจว่าให้หยุดกันเองหรือว่าแพทย์ คือต้องให้แพทย์เป็นคนสั่งนะ
ส่วนใหญ่ต้องให้แพทย์เป็นคนสั่งแต่นี่ครอบครัวดูว่าเขาก็ดูปกติแล้วดูควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี
แต่กลายเป็นว่าหลังสังเกตเห็นว่าเอ๊ะท่าจะไม่ดีอีกแล้วเริ่มฉุนเฉียวหงุดหงิดอีกแล้ว ครับ
นัดหมอจะพาไปรักษาวันที่ยี่สิบสองมกราคมปีหน้านัดหมอเรียบร้อยแล้ว
ถ้ามันข้ามเดือนข้ามปีนะ ก็ไม่รู้ว่าคิวแน่นหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
แต่สุดท้ายมันดันมาเกิดเรื่องนี้ขึ้นก่อนค่ะยอมรับด้วยว่า น้องคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เคยก่อเหตุทำร้ายคนอื่นมาแล้วด้วยครับแต่ครั้งเนี้ยหนักที่สุด
สำหรับสาเหตุทางญาติก็บอกว่าก็เพราะว่าถูกล้อนี่แหละ
ก็เลยเหมือนแบบโมโหเลือดขึ้นหน้าแล้วก็เกาะเหตุลงไป
เราเข้าใจว่าเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วซึ่งซึ่งคนอื่นเขาไม่ค่อยเข้าใจ
แต่ว่าการที่เขาโดนจี้โดนอะไรอย่างนี้บางทีมันมันวิบขึ้นมา
มันก็ทำให้เขาเป็นอย่างนี้ค่ะหลังหลังตอนนี้เราเห็นว่าเขาอะ
ไปแล้วเขาก็โอเคครับเดี๋ยวไอ้ไปทำอะไรอย่างนี้
คือเขาเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะช่วงนี้คือเราเห็นว่าเขาโอเคในระดับหนึ่ง
แต่เราต้องโทรนัดหมอเป็นปกติอยู่แล้วซึ่งซึ่งตอนนี้มันไม่สามารถไปได้เลย
เหมือนเมื่อก่อนต้องโทรนัดแล้วเราได้คิววันที่สองมกราเลย
แต่ตอนนี้คือมันไม่ทันมันเกิดเหตุก่อนนะคะ
แต่เรื่องนี้ก็ถือว่าจบด้วยดีสำหรับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยเรียกทั้งสองฝ่ายเข้ามาในห้อง

ก็คุยกันด้วยดีนะทั้งคนก่อเหตุและคนเจ็บ

ทางฝั่งผู้ก่อเหตุแล้วก็ครอบครัวก็กล่าวขอโทษ

เท่าที่ผมนึกได้แล้วก็ทุกอย่างจริง
มันเกินเหตุจน อีกฝ่ายต้องเจ็บตัวมากเกินที่มันจะควรจะเป็น
จนทุกอย่างผมยอมรับผิดหมดทุกอย่าง
สิ่งที่มันเกิดสิ่งที่มันมาจากผม
ผมกราบขอโทษทุกคนในตรงนี้เลยค่ะ
ที่ผมทำผิดไปแล้วแล้วผมจะสัญญาในทุกอย่างว่าผมจะไม่ทำอะไรอีกแล้วครับ
เรื่องของทางคดีความนะครับตำรวจแจ้งข้อหากับคนก่อเหตุนะครับ
ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะฮะ

ส่วนข้อหาอื่นนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็ต้องรอฟังทางแพทย์ก่อนด้วยนะครับ
วินิจฉัยอาการทางจิตทางประสาทของน้องตามที่ญาติบอกนะครับ
ขณะที่เรื่องแผลที่ถูกแทงก็ต้องรอใบแพทย์ด้วยนะครับ
ว่าบาดแผลที่น้องที่บาดเจ็บถูก แทงไปทางด้านหลังที่คอเนี่ยนะฮะ
จะถึงอันตรายถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้หรือไม่
ถ้ามันหนักขนาดนั้นก็ต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมจากบาดเจ็บเป็นบาดเจ็บสาหัส
ตัวผู้ก่อเหตุต้องนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปฐุมธานีในวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งจะได้ประกันตัวหรือไม่ก็อยู่ในอำนาจของศาล
เพราะถือเป็นคดีอาญาตำรวจต้องดำเนินการตามขั้นตอน
เคยมองว่าชื่อเสียงของโรงเรียนสำคัญกว่าเรื่องของเด็กแต่การที่เด็กถ่ายภาพแล้วเอาไปลงโซเชียล
โดยไม่คัดกรองข้อมูลอาจส่งผลเสียส่วนการลงโทษนักเรียนผู้ก่อเหตุ
ต้องรอผลตรวจจากแพทย์ว่านักเรียนผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตจริงหรือไม่
และต้องพักรักษาตัวนานเท่าไหร่ตอนนี้ทางโรงเรียนโดยท่านผอนะฮะบอกว่าก็เห็นใจทั้งสองฝ่าย
โรงเรียนไม่ได้อยากทำลายอนาคตเด็กนักเรียนทางกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอน
ส่วนเรื่องพักการเรียนเด็กที่ก่อเหตุนะครับตอนนี้ยืนยันว่าทางโรงเรียนสั่งพักการเรียนเด็กที่ก่อเหตุแล้วนะฮะ
แต่จะนานเท่าไหร่เดี๋ยวให้รอฟังผลแพทย์วินิจฉัยก่อนว่านักเรียนคนก่อเหตุจะต้องรักษาตัวอีกนานเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ ว่าโรงเรียนไม่ได้พักการเรียน หรือพักแค่สองอาทิตย์
อันนี้ไม่จริงท่านผอบอกว่าคือพักแบบไม่มีกำหนด
กว่าจะมีการรักษาใบแพทย์อะไรมาชัดเจนว่าน้องเขาสามารถยังเรียนได้ไหมหรือว่าจะต้องไปรักษาตัวอีกนานเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ